วันนี้คุณผู้ชมส่งกันมาเยอะมากว่าชอบทานขนมจีนกับน้ำยาอะไร
ก็เลยจะพาไปร้านขนมจีนชื่นอุราอยู่ตลาดนัดหัวมุม
เขาว่ากันว่าขนมจีนน้ำยาที่นี่เด็ดจริง
ริง
ใบตองก่อนคุณจะเล่าข่าวนี้ผมถามคำหนึ่ง

จริงเขาขายขนมจีนนะคะแต่ผักเยอะมาก ไม่เคย ดูเอา
ขนมจีนที่ไหนได้ผักเยอะขนาดนี้

กัดก่อนเผื่ออยากตามไปนะคะ
แบบจุใจแบบนี้เลยขนมจีนชื่นอุรา

ตรนวมินใช่ตลาดหัวมุมเกษตรนวมิน

คือมันจะมีตลาดเรียบด่วนกับตลาดหัวมุมคนละที่กัน

ดหัวมุม ย้ำนะไปให้ถูกนะคะบรรยากาศดีที่นั่งเยอะโล่งโปร่งสบาย
ทางร้านเนี่ยเขามีขนมจีนน้ำยาให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นน้ำยากะทิน้ำยาปลาแกงเขียวหวาน
ไก่อะไรใดคุณไปดูเลยเยอะแยะรสชาติจัดจ้านถูกใจ
แถมมีพวกแบบลูกชิ้นปลาท็อปปิ้งตับเลือดตีนเนื้ออะไรเต็มไปหมด
ใครอยากกินอะไรก็ลองดูและก็มีไข่ต้มปกติเนี่ยมันจะมีไข่ไก่ใช่ไหม

ไข่นกกระทาต้ม
แล้วมีแคปหมู กากหมู
ที่สำคัญผักเยอะ

ผักเยอะมากมีทั้งผักสดผักต้ม

สิ่งสำคัญเลยนะผักเขาทำสะอาดทำดี

โอ้โหมันดับข้าวได้ดีจริง
ใครชอบสายขนมจีนนะคุณนะ
คุณต้องลองไปนะคะร้านขนมจีนชื่นอุราอยู่ตลาดนั้นหัวมุม
เปิดหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนหยุดทุกวันอังคารนะจ๊ะ
คำเตือนกรุณารีบไปเอาบัตรคิวตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง
เพราะคิวยาวมาก
พยายามอ่านภาษาอังกฤษอยู่ Pop up สินะคะ จะไปแล้วเนี่ย ค่ะ